นะครับ เราก็จะ happy ใช่เราก็จะ happy ว่าใช่ได้ทานฝีมือตัวเองนะครับ ใช่เหมือนภูมิใจ ด้วย เนาะกิ นด้วยฝีมือตัวเอง
พิลาทิสเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายที่เสริมสร้างความแข็ง แรง ปรับบุคลิกภาพ อืม
ทำให้ผู้เล่นเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ มั่นใจในท่วงท่าของการออกกำลังกาย
แล้วก็ท่าทางของการเดินมั่นใจในตัวเองขึ้นสำหรับ ผู้คนที่เล่นเหรอ
พิลาทิสส่งเสริมอย่างนั้นเลยเหรอครับ ใช่ครับ ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง